แต่ว่าเรื่องของฟืนไฟก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับ
เมื่อเช้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเกิดไฟไหม้สองแห่งนะครับ
ไฟไหม้แห่งแรกเป็นไฟไหม้อาคารพาณิชย์สี่ชั้น
ย่านนานานะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้โอ้โหเขากลัวไฟจะลุกลาม
แล้วก็ตอนที่มีการฉีดน้ำสกัดไฟนะครับ
ปรากฏว่ามีเศษปูนร่วงหล่นลงมาด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ประชาชนเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ ลุกไฟยังลุกลามต่อเนื่องนะครับ ยังลุกลามต่อเนื่องนะครับ ห่างจากปากซอยห่างจากปากซอยไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ขอจะลดอุปกรณ์น้ำช่วงนี้ ลุกไฟหนาแน่นแล้วก็มีเสียงระเบิดออกมาเป็นระยะนะครับ
นี่แหละครับไฟกำลังลุกไหม้บริเวณอาคารพาณิชย
ถนนสุขุมวิทย์ซอยสามย่านนานานะครับ
ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนเลยนะคุณนะ
เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะครับลักษณะเป็นอาคารต่อเติม
พบแสงไฟลุกไหม้ที่บริเวณชั้นสี่นะครับ

เกรงว่าไฟจะลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงนะครับ
พื้นที่ใกล้เคียงได้เดินทางมาที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ฉีดน้ำสกัดเพลิง
ซึ่งขณะฉีดน้ำอย่างที่บอกไป
ว่าอาคารมันมีรอยร้าวแล้วนะคุณนะ
มีเศษปูนร่วงหล่นลงมายังพื้นด้านล่างนะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีใครติดค้างอยู่ภายในอาคาร
และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาต่อมา
ส่วนสาเหตุและมูลค่าความเสียหาย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นช่วงเช้าเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ

โดยไฟไหม้ตรงนี้ใกล้กับแยกเจริญราช
ถนนพระรามสามฝั่งมุ่งหน้าคลองเตย
แขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับไฟมันลุกไหม้อยู่เหมือนใต้สะพาน

หลายคนสงสัยไฟไหม้อะไรอยู่

ปรากฏว่าไฟตรงนี้มันไหม้อะไรรู้ไหมคุณ

มันมีย่าอยู่ข้างใต้แล้วไฟมันลุกไหม้
ควันมันพวยพุ่งออกมาจากใต้สะพานข้ามแยกเจริญราชนะครับ
และตรงนี้มีจุดที่เป็นบ่อท่อร้อยสายไฟด้วยนะฮะ
ดังนั้นก็ต้องมีการระงับเหตุดับไฟเป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าตรงนี้คุณตอนเช้าเจ็ดโมงกว่าจะแปดโมง

คือมันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนคือรถนี่ติดแน่นอนนะคะ
แต่การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างลำบากคุณ

มุดลงไปใต้สะพานแบบนี้นะครับ

แล้วก็ต้องไปดับเพลิงที่มันไหม้ย่าอยู่ข้างล่าง
คุณผู้ชมเหตุเพลิงไหม้สองที่ในพื้นที่กรุงเทพเมื่อเช้านะครับ